ที่วันนี้ก็จูงมือแฟนนุ่มนะคะ
ก็เข้าสู่ประตูวิวาเช่นเดียวกัน

ที่สำคัญไม่ได้มีตำแหน่งแค่เจ้าสาวตำแหน่งเดียวนะคุณ
มีตำแหน่งคุณแม่มือใหม่ด้วยละค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวอารมณ์ดี
ว่าที่คุณแม่มือใหม่แพทย์นับประพา
กับแฟนหนุ่มนักบิดเบ้นอัครกิจวรโรเจริญเดช

ออกมาเผยข่าวดีว่าเตรียมจะแต่งงานกัน
ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
ซึ่งก็คือวันนี้ที่โรงแรมภูแมนคิงพาวเวอร์
โดยจะจัดงานเป็นการภายใน
เฉพาะครอบครัวและคนสนิทเท่านั้น
จนทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างใจจดใจจ่อ
รอยนชมเจ้าสาวผ่านสื่อ

สาวแพทย์ก็เผยภาพตัวเองในชุดเจ้าสาวแสนสวย

สร้างความตื่นเต้นยินดีให้กับกองเชียร์อัครประพาเป็นอย่างมาก
โดยพิธีเริ่มขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกา
เป็นพิธียกน้ำชาตามประเพณีจีน
และร่วมรับประทานอาหารอย่างอบอุ่นเรียบง่าย
มีเพียงคนในครอบครัวทั้งสองฝ่ายและผู้ใหญ่ในวงการ
ตลอดจนเพื่อนสนิทอาทิวิทยาวัฒน์สุนทรวิเนศ
สองสามีภรรยานุ้ยเชิญยิ้มกับตั๊กสิริพร
ดีเจต้นหอมสกุลตลาดีเจบุโกะ
และอีกมากมายที่ไปร่วมแสดงความยินดีในวันแห่งความสุขของทั้งคู่
ส่วนน้องเรซิ่งลูกชายที่จะมาเติมเต็มชีวิตคู่ของทั้งสอง

ก็มีกำหนดจะลืมตาดูโลกในเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ